ปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัดยังคงเป็นปัญหายอดฮิต
ที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดแล้วก็ยังต้องการที่จะได้รับการแก้ไขแบบเร่งด่วนนะคะ
มีคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีคนนึงที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ออกมาบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลหน่อย
หมาจรจัดเนี่ยกัดหมูคุณตาเป็นหมูพ่อพันธุ์ตายไปสามตัวแล้วไม่พอ
รุมกัดคุณตาด้วยเวอะไปหมดทั้งแขนทั้งขาเลยเย็บตั้งสิบเข็มอะค่ะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเอาหมาจรจัดเหล่านี้
ไปทำอะไรก็ได้ไปจัดการเอาไปจัดระเบียบหรือว่าเอาไปไว้ที่อื่น
ให้มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคุณตาแกก็อายุมากแล้วนะคะ
นี่คือคุณตากว้างคำวิชาวัยเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
บาดแผลเนี่ยมีตั้งแต่ขาซ้ายขาขวาแล้วก็ที่มือที่แขนด้วยนะคะ
คุณตาเล่าบอกว่าบ้านคุณตาเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะ
อยู่ในพื้นที่บ้านน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่น
วันก่อนหมูพ่อพันธุ์ถูกหมารุมกัดตาย
ตอนนั้นคุณตาไม่รู้ค่ะว่าเป็นหมาใครก็เลยปล่อยไป
จนกระทั่งเช้าวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
ได้ยินเสียงหมูในคอกร้องโวยวายเสียงดังเลยก็รีบมาดู
หมาสองตัวกำลังไล่กัดหมู
ซึ่งหมูตายไปสองตัวเนี่ยค่ะสภาพหมู
เละเลยตายไปสองตัวแล้ว
คุณตาเห็นแบบนั้นก็เลยรีบเข้าไปช่วยหมูอะค่ะ
กลายเป็นว่าคุณตาก็โดนหมารุมกัดไปด้วยอีกคนนึง
คุณตาบอกว่าขาซ้ายที่มันพันแผลใหญ่ไว้นะ
ตรงนั้นโดนกัดเนื้อหลุดเป็นก้อนเลยค่ะ
เป็นแผลลึกมากต้องเย็บสิบเข็ม
ถามจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแหละว่าหมาเป็นหมาใครบ้าง
แต่ที่แน่หนึ่งในนั้นเป็นหมาจรจัด
ส่วนอีกตัวนึงเป็นหมาที่มีชาวบ้านคอยเอาข้าวให้กิน
แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามีเจ้าของหรือเปล่า
เห็นหมาไล่ไล่จะกัดหมูกัดหมูอยู่แล้ว
ผมก็เข้าไปช่วยหมาก็เลยกัดผม
แล้วมันกัดกัดหมูอยู่ในคอกกันตายแล้วสองตัวแล้ว
ตัวที่สามมันกำลังไล่อยู่ครับ
มันอย่างนี้ผมถึงถูกกัดมันกัด
นี่เราพอทราบหรือยังคะว่าสุนัขสองตัวนั้นเป็นของใคร แต่
แต่ตัวที่ขาวดำนี่เขาบอกว่าหมาจรจัด
และที่นี่ตัวดำนี่เขาแบ่งรับแบ่งสู้
เป็นหมายายหมอนหรือเป็นหมาใครไม่รู้เขาบอกว่า
หมาสองตัวนี่ยายยายนี่เราเอาข้าวให้กินเนี่ย

แต่ว่าเขาไม่ไม่รับบอกว่าเป็นหมาเขาโดยตรง
คุณตาบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยากับลูกก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลน้ำพอง
แต่เจ้าหน้าที่บอกคุณตาว่า
ไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่มีเครื่องมือในการจับหมาด้วย
ให้คุณตาช่วยเหลือตัวเองไปก่อนละกัน
แต่ก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาเฝ้าระวังให้นะ
ฟังแบบนี้คุณตาก็ไม่รู้จะพึ่งใครนะคะ

สื่อ เออ ค่ะ

วันนี้ค่ะพันธาโทสิทธิศักดิ์แก้วพลเพชร
ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลน้ำพอง
พร้อมกับนายฉัดชัยโลหามากำนันตำบลหนองกุงนะคะ

เพราะว่าคุณตาต้องเข้าโรงพยาบาล

พันจาโทสิทธิศักดิ์บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า

ทางเทศบาลก็ประกาศพื้นที่คัดกรองสุนัข

จะได้ตรวจสอบสุนัขทั้งหมดในหมู่บ้าน
ว่ามีเจ้าของหรือว่าไม่มีกันแน่

ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าทั้งหมด
ในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้

ทางเทศบาลให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ

ก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน